ประเภทของตัวหนังใหญ่แบ่งออกได้ดังนี้
หนึ่ง หนังเจ้าหรือหนังครูใช้ในการไหว้ครู
สอง หนังเฝ้าหรือหนังไหว้เป็นหนังนั่งพนมมือ
สาม หนังเดินอยู่ในท่าเดิน
สี่ หนังง่าเป็นหนังท่าต่อสู้เหาะแผลงสอน
หนังเมืองเป็นรูปปราสาทราชวังพลับพลาศาลา
หก หนังจับหรือหนังรบเป็นหนังที่มีตัวละครสองตัวขึ้นไป
อยู่พื้นเดียวกันในท่าต่อสู้
เจ็ด หนังเบ็ดเตล็ดเป็นหนังเขนหรือไพร่พลกองทัพราชรถ
หนังในท่าแปลกๆ ส่วนหนังใหญ่ที่มีชื่อเสียงและยังเล่นกันอยู่
คือหนังใหญ่วัดขนอนจังหวัดราชบุรี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน